ล่าสุดวันนี้เจ๊บัวบานได้ถือขันห้าดอกไม้เข้าขอขมา
เจ้าอาวาสวัดเจริญวารีต่อหน้า
กว่า ห้าสิบ คนที่มาร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่ลานหน้ากุฏิเจ้าอาวาสวัดเจริญวารี
บ้านโนนพยอมที่จังหวัดขอนแก่น นายกิจเหมรัตน์โพธิยาคำหอม
หรือที่เรียกกันว่าเจ๊บัวบานเนี่ยนะคะวันนี้ก็มาพร้อมขันห้านะคะ
แล้วก็มาพร้อมกับแม่นะคะนางคำผองโพธิยามีชาวบ้านอีกห้าสิบคน
มาร่วมเป็นพยานในการขอขมาลาโทษพระประเสริฐฐานุตโรท่านเจ้าอาวาสวัดค่ะ
กรณีที่เจ๊บัวบานอ้างว่าหน้ามืดแล้วก็ทำถาดพัฒนาหารเทราดใส่เจ้าอาวาส
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา นี่ค่ะ การทำพิธีขอขมาลาโทษในครั้งนี้
ก็มีพระชิศนุพงศ์สิริปัญโยเลขาเจ้าคณะตำบลมาร่วมเป็นพยานด้วยนะคะ
เจ๊บัวบานเนี่ยก็ต้องนั่งพื้นด้านล่างตรงหน้าเจ้าอาวาสแล้วมัคคทายกวัดก็นำกล่าวคำขอขมาค่ะ
แล้วก็มีการยกขันห้าเข้าไปกราบขอขมาโทษต่อเจ้าอาวาสในสิ่งที่ทำลงไป
ซึ่งเจ้าอาวาสก็บอกว่าให้อภัยค่ะ
ได้สลางสร้างพีช ด้วยจิตและด้วยกาย ต่อหน้าและรับหลัง ก่อแก่พระพุทธเจ้า หวังแก่ ด้วยจิตและด้วยกาย ต่อหน้าและรับหลัง ของแก่พระพุทธเจ้า ของแก่พระธรรมมั่งเจ้า

เจ๊บัวบานก็พูดกับสื่อมวลชนสั้นค่ะ
บอกจบแล้วทุกอย่างจบแล้วไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว
แล้วก็กลับทันทีนะคะ
ส่วนพระประเสริฐเจ้าอาวาสวัดบอกว่าส่วนตัวนั้นให้อภัย
ยกโทษให้และจบเรื่องราวทุกอย่างค่ะ
แต่ในส่วนคดีความที่แจ้งความไว้เนี่ยก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ

ในใจแล้ว ปล่อยวางออกจากใจปล่อยวางจากใจฉันแล้ว